โควิดสิบเก้าเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้ว
นับเข้าสู่ปีนี้คือปีที่สอง
สร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก

ใช่ ค่ะ เมือง พัทยาเนี่ยโอ้โหได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะ

คนที่ไปทำงานที่นั่นได้รับความเดือดร้อน
ช้างที่ไปทำงานที่นั่นได้รับความเดือดร้อนค่ะ

และตอนนี้เดินทางกลับบ้านค่ะ

เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวหน้าที่หลักของช้างกลุ่มนี้นะคะ

แล้วก็พาเดินชมฟาร์มต่างๆ ลักษณะเป็นฟาร์มช้างอะค่ะอยู่ในพัทยานะคะ

ขอทางกลับบ้านพัทยาสุรินทร์ช้างตกงานช้างยังตกงานอะคุณ
อยู่ไม่ได้อะแล้วเขากินไม่ได้กินกินข้าวจานเดียวเหมือนเรานะคะ
เขากินเป็นกิโลเป็นสิบกิโลอย่างนี้บอกไม่มีอะไรจะกินแล้วก็ต้องเดินทางกลับบ้านนะคะ
อันนี้เป็นภาพเมื่อสามวันก่อนทีมข่าวไปเจอช้างกลุ่มนี้เดินอยู่ริมถนนค่ะ
ชีวิตในรถกระบะก็มีข้าวของเครื่อง
ใช้เต็มรถไปหมดเลยนะคะพอจอดถามค่ะเจ้าของนะคะ
คุณนภาลัยหมายงามอายุยี่สิบหกปีเป็นควานช้าง
บอกว่าพาครอบครัวและญาติรวมห้าครอบครัวมาด้วยกันนะคะ
มาทำงานที่ฟาร์มช้างที่พัทยา มาอยู่ตั้งห้าปีแล้ว
เอาช้างมาด้วยห้าเชือกค่ะเป็นพลายสี่พังหนึ่ง
มาทำหน้าที่รับจ้างพานักท่องเที่ยวเดินชมธรรมชาติ
โควิดสิบเก้าเล่นงานปีที่แล้วค่ะฟาร์มขาดรายได้งดจ่ายเงินเดือน
ก็พยายามจะอยู่ต่อค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
แต่พยายามเท่าไหร่จนหมดความอดทนแล้วตอนนี้ต้องพาช้างกลับบ้าน
ระยะทางที่จะต้องเดินทางกลับจากพัทยาถึงบ้านเกิดที่ท่าตูมสุรินทร์เนี่ยนะคะ
สองสัปดาห์ค่ะประมาณหกร้อยกิโลเมตรเดินไปแบบเนี้ย
ถ้าเดินนะถ้าเดินคือสองสัปดาห์นะคะแล้วก็จะต้องมีการหยุดแวะพักค้างแรม
แล้วก็พาช้างเข้าป่ากินย่าแบบนี้ด้วย
หลังจากที่เขาเดินออกมาแบบนี้แล้วมีคนแชร์ภาพออกไป
มีพลเมืองดีนะคะอาสาบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมาช่วยขนช้าง
แล้วก็พาครอบครัวทั้งหมดกลับบ้านเกิด
ก็เดินมาได้ประมาณสิบกิโลเมตรก็แวะพักชั่วคราวนะคะ
ที่บางละมุงก็เลยเจอพลเมืองดี
ลักษณะเป็นอาสาบอกว่าจะพากลับบ้านนี่แหละค่ะความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ช่วงสายวันนี้ค่ะผู้ใจบุญมาแล้วค่ะ
เอารถบรรทุกคันใหญ่มาเลยมาช่วยขนช้างกลับสุรินทร์
ได้รับการช่วยเหลือจากสหพันธ์ช้างไทยและเอกชนนะคะ
ขนย้ายช้างทั้งหมดไปอยู่ที่อำเภอสตึกแทนก่อน
ที่ยังไม่กลับไปที่จังหวัดสุรินทร์เพราะกลัวไม่มีอาหารให้ช้าง
แล้วก็จะทำเพจเพื่อขอรับบริจาคอาหารให้กับช้างเพิ่มเติมด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนเลือกพื้นที่สตึกเพราะพื้นที่โล่งมีป่าและอ้ำช้างไว้ได้
นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่บ้านของเพื่อนควานช้างที่เคยอยู่ด้วยกันมาด้วย
ระยะทางก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรค่ะ
แต่ถ้าไปถึงสุรินจะบวกไปอีกประมาณสองร้อยกิโลเมตร
นางสาวลักษณะก้านอินอายุสามสิบสองปี
และนางสาวนภาลัยหมายงามเจ้าของช้างค่ะ

นี่ค่ะสองคนนี้ยกมือพนมแบบนี้เลยขอบคุณมาก

เฉพาะสหพันธ์ช้างไทยที่เอารถสิบล้อ
มาพาช้างแล้วมากันตั้งหกคันนะคะ
พาช้างด้วยพาครอบครัวของเจ้าของด้วย
ก็เลยกราบขอบพระคุณผู้ใจบุญทุกท่านเป็นอย่างมาก

ส่วนเพจที่เขาจะเปิดรับการบริจาคตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ
ก็ติดตามข่าวสารนะคะถ้าใครเห็นแล้วสงสารนะคะ
อยากจะช่วยกันบริจาคนะคะตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะเดี๋ยวรอกันอีกนิดนึงค่ะ